นะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้แหมมีเรื่องราวทำให้คนในวงการตลกใจ
หายใจคว่ำกันเรื่องของน้านงเชิญยิ้ม
นะฮะคือจะไปกระดกน้ำกินแต่ดันไปหยิบน้ำยาล้างเครื่องเงิน
กระดกเข้าไป โอ้โหทีนี้นายโย่งสิฮะ มันใสเหมือนกันไงคะ
ก็ต้องรีบพาตัวส่งโรงพยาบาลนโย่ง

เนี่ยฮะไอ้น้องมึงต้องไม่เป็นอะไรนะ

มึงรีบตื่นขึ้นมาคุยกับกูเดี๋ยวนี้
ระหว่างพิมพ์น้ำตาซึมออกมา
เผลอดื่มน้ำยาล้างเครื่องเงิน
คือตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าน้านงเนี่ย

แต่จริงไม่ใช่นะทำไมถึงกินแบบนั้นเข้าไป ใช่

คุณผู้ชมก็เป็นเรื่องที่หลายคนตกออกตกใจกันไป

โย่งก็บอกว่าโอ้โห รู้ข่าวจากลูกชายนะนง
ว่าตัวน้านงตั้งใจจะดื่มน้ำ
แต่ไอ้ขวดที่มันใส่มันคล้ายกัน

ทันทีที่รู้ตัวนะฮะน้านงก็รีบบอกลูกชาย

ใช้เวลาล้างท้องสองชั่วโมงกว่าครับ

นงก็ปลอดภัยสุดท้ายปลอดภัยนะฮะ

นงก็ปลอดภัยแล้วเอาฟังเสียงนายกหน่อยนะครับ
เขาเป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้วแกก็ขัดอะไรอย่างเงี้ย

อยู่ยังไม่ได้ออกจากห้อง ไอ ซี ยู เนี่ย ถ้าถ้าอาการดีขึ้นเนี่ยก็น่าจะวันสองวันถึงจะย้ายออกจากห้อง ไอ ซี ยู เห็นเห็นหมอว่างั้นนะ

เพราะช่วงนี้เราก็ไม่ให้พบปากกันนะฮะ
คนในวงการบันเทิงก็ต้องสัมภาษณ์ด้วยการใช้

ขอบคุณนโย่งด้วยทีนี้ทางด้านรองศาสตราจารย์

เป็นอาจารย์และนักวิชาการสาขาเคมี

ความรู้กับเรื่องของน้ำยาล้างเครื่องเงิน

ไปหยิบมากินผิดเด็ดขาดนะ
ส่วนใหญ่แล้วไอ้น้ำยาล้างเครื่องเงิน

มันจะมีผลรุนแรงมันจะทำให้กระเพาะทะลุ

คุณแยกออกไปจากขวดน้ำอื่น

ห้ามกินน้ำยาอันตรายเขียนแยกไว้เลย

มือผู้สูงอายุมือเด็กหรือเราเองก็ตามทีนะ

เขียนเอาไว้แบบตัวแดงเอาไว้เลยนะ
ว่าห้ามดื่มห้ามกินอันตรายอะไรแบบนี้นะฮะ

เขาบรรจุขวดขายเขาจะมีการติดยี่ห้อ
ติดป้ายติดสลากติดคำเตือนเอาไว้นะฮะ
แต่ทีนี้บางคนเวลาจะล้างเครื่องเงิน

เผลอแล้วไปวางแบบแยกต่างหากเอาไว้นะฮะ

เราสามารถประยุกต์ใช้นะฮะใช้

เช่นอะไรบ้างเรามีน้ำส้มสายชู

เช่นเดียวกันถ้าอยากจะปลอดภัยอะเนาะนะครับ

หลงลืมไปไปใส่ขวดไปถ่ายเทเอาไว้
ลืมว่ามันคือขวดน้ำยาล้างเครื่องเงิน
เผลอไปกระดกดื่มก็เดี๋ยวจะกลายเป็นเหมือนน้านง
แต่ตอนนี้น้านมปลอดภัยแล้วนะครับ